ตามสาวคนนี้ไปดูกับพญาบึ้งดีกว่าค่ะ

เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ

ก็อาจจะเป็นการขอบคุณพญาบึ้ง

แล้วก็หย่อนลงไปเสร็จปั๊บ

ที่มีชื่อว่าคุณคมดอทหนึ่งสามเจ็ดนะคะอ่านชื่อผิดขออภัยนะ
คือเขาพาเพื่อนไปดูจากการขอโชคกับพญาบึ้ง
ในสวนฝรั่งหลังบ้าน โอ้โห
เธอบอกว่าเธอเคยได้โชคจากพญาบึ้งตัวนี้มาแล้วหลายครั้ง
กระดาษลงไปไม่กี่วันพญาบึ้งจะหยิบเลขออกมา
เธอก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

พอเห็นกระดาษม้วนที่บึ้งเอาออกมาเธอก็บอกขอบคุณค่ะ
แล้วบึ้งก็ตอบว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ

เดี๋ยวก่อนนะน้องใบตอง
บึ้งมันบอกว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่เหรอ
เชิญเอากระดาษมายัดใส่รูบ้านฉันนี่อย่างนี้เหรอ

บอกไม่ต้องแล้วทุกวันนี้ได้รู้แล้วนะ
สลากเต็มรูฉันไปหมดแล้ว
โอ้ฉันจะเป็นพญารูตันไปหมดแล้ว
เอาเป็นว่าเขาก็เป็นความเชื่อของเขา
เขาก็เลยพามาดูกันแต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ถูกหรือไม่อะไรยังไงก็
อย่าว่ากัน อย่าว่าน้องบึ้ง
โทษบึ้งเลย อย่าไปว่าบึ้ง
อย่าโทษตัวเอง โทษตัวเองแล้วเสียกำลังใจเชื่อผม

โทษคนรอบข้าง

นี่คือวิธีการที่ทำให้คุณจะมีกำลังใจในทุกวัน

อย่าโทษตัวเองโทษคนอื่นครับ
นี่คุณเป็นไร้โค้ดนะคะ

ไร้ซึ่งสาระในการเป็นโค้ชค่ะ